ว่าเมื่อแรกรักเมื่อรักกันน้ำต้มผักก็ว่าหวาน
แต่เมื่อรักร้างน้ำหวานยังว่าขม
อุ้ยทำไมมันขมขืนขนาดนี้
เรื่องของเรื่องน่ะมีทนายชื่อดัง
เขาโพสต์ในเฟซบุ๊คของเขาบอกว่าสามีภรรยา
ถ้าหากว่าร้างราเรื่องของการทำการบ้าน
ไม่ว่าจะสาเหตุอะไรก็ตามที
เรื่องของเรื่องเขามีกฎหมายที่สามารถฟ้องหย่าได้นะครับ

คุณโพสต์มาแบบนี้
โอ้โหเรียกได้ว่าเป็นการพาดหัวที่ทัดใจ

อะไรบางอย่างที่ว่าเสื่อมฟ้องหย่าได้

งั้นไปดูในเฟซบุ๊คของทนายคู่ใจ
เขาแชร์กันเอาไว้เรื่องของกฎหมายใหม่ว่าเรื่อง
สามีและภรรยาที่จดทะเบียนสมรสกันอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
หากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งหย่อนสมรรถภาพทางเพศ
จนไม่สามารถร่วมสลีป
ร่วมประเวณีร่วมหลับนอนกันได้
อีกฝ่ายสามารถยื่นฟ้องหย่าได้

ผมไม่ได้มาทะลึ่งตึงตังแต่ประการใด
แต่เขามีจุดจุดก็คือ
คือเป็นเรื่องของ ดอกจันทร์ เป็น อ่า
ให้ได้ดูให้ได้อ่านกันเอาไว้
ว่ากรณีที่ผู้ยื่นฟ้องหย่าเนี่ย
เป็นผู้กระทำให้อีกฝ่ายหนึ่งหย่อนสมรรถภาพทางเพศเองหรือเปล่า

ทำให้อีกฝั่งหนึ่งไม่ยอมทำการบ้าน
อันนี้มันก็แล้วแต่กรณีไป

จะไม่ใช่ว่าอยู่นะสมมุตินะ
ฝั่งหนึ่งจะไปเรียกร้องอีกฝั่งหนึ่ง
เธอเธอไม่ยอมทำการบ้านกับฉันเลย
ถ้าเธอไม่ทำวันนี้พรุ่งนี้ฉันจะไปฟ้องหย่า

ต้องดูด้วยว่าที่เขาไม่ทำการบ้าน
เพราะเราไหม เออถูกไหม เออ
ต้องไปดูว่ามันเป็นเพราะสาเหตุอะไร
แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของกฎหมายนะ

อันนี้ผมไม่ขอลงรายละเอียดดีเทลแล้วกัน
แต่อย่างที่บอกมันเป็นปัญหา
ของคนสองคนภายในครอบครัวเนี่ย
อย่างแรกนะอย่ารีบพูดถึงข้อกฎหมาย
พูดถึงเรื่องของการปรับความเข้าใจกันก่อน

หรือเป็นเรื่องอื่นที่มันขัดข้อง

แล้วถ้ามันไม่มีทางออกแล้วจริง

คุณทำไมพูดจาเรื่องนี้ได้ดูเป็นสาระดีงามมากๆเลยคะ ผมดูพี่พี่ย่อยพี่ย่อยกับ

อยากให้พี่เขาสนุกสนานไปด้วย
แต่ว่าเรื่องของความรักและเรื่องของความชอบเนี่ยมันก็ต้องคุยกัน
พูดเอาตามภาษาสุภาษิตนะ ค่ะ
ความรักมันไม่ใช่แค่เรื่องบนเตียง

ขอแค่ได้อยู่ข้างเคียงก็สุขใจแล้ว

แต่พูดถึงเรื่องข้อกฎหมายการฟ้องหย่าเนี่ยนะ
คุณชนะได้พูดถึงข้อนี้ไปเป็นหนึ่งข้อ

ข้อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำให้เสียหน้า
ทำให้เกิดปัญหาในครอบครัวมันมีรายละเอียด

เฮ้ยเป็นไปได้ด้วยเหรอเล่าสู่กันฟังนะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว เนาะมากัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์ และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆ ได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ